วันนี้มีความคืบหน้าคดีใหญ่หลายเรื่องนะคะคุณทัศนัย
มาเริ่มต้นเรื่องนี้กันก่อนคดีฆ่าตัดหัวในจ้างที่จังหวัดกาญจนบุรี
เหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตคือนายสุวพงศ์สัจธรรมพิวัฒน์หรือว่าลุงต่องอายุ ห้าสิบหก ปี
คือเสียชีวิตเนี่ยโอ้โหตั้งสามปีก่อน
คือลูกชายเขาบอกว่าพ่อหายตัวไปแล้วก็อยู่ดีหายไปแบบปริศนา
ก็เลยไปแจ้งความว่าพ่อหายสุดท้ายเนี่ยลูกชายบอกว่าแอบได้ยิน
คนงานในไร่ พ่อก็เป็นเจ้าของไร่มัน สำปะหลังใช่ไหม อืม ฮะ
คนงานในไร่คุยกันคุยกันถึงการวางแผนฆ่าพ่อตัวเอง

ลูกชายบอกตกใจมากรีบไปบอกญาติรีบไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็เลยสืบสวนสอบสวนจนสุดท้ายจับกลุ่มคนร้ายที่เกาะเหตุได้
ตอนแรกจับได้ห้าคนเป็นคนงานในไร่ของผู้ตายนี่แหละค่ะ
ตัวการใหญ่ก็คือในใหญ่ในใหญ่เนี่ยเคยบวชเป็นพระ
แล้วก็มาอยู่ที่ไร่แห่งนี้แล้วก็ไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาของผู้ตาย
แล้วก็ไปเป่าหูคนในครอบครัวบอกทุกคนเลยว่า
ผู้ตายเนี่ยชอบเล่นศัยศาสตร์มีมนต์ดำอะไรแบบนี้ค่ะ
ก่อเหตุก็คือใช้ไม้ฟาดตีไปที่หัวแล้วก็ใช้มีดแทงด้วย
เอาศพไปเผาแล้วก็เผาไม่หมดก็ฝังดิน
ตัดหัวด้วยบอกว่าเป็นการสะกดวิญญาณ
หลังจากนั้นผ่านไปสามวันหนึ่งในคนก่อเหตุย้อนกลับมา
ขุดหัวของผู้ตายขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วก็ไปเผา
เอาไปลอยน้ำอ้างว่าสำนึกผิด
แต่มันไม่ใช่แค่ห้าคนที่ก่อเหตุ
ภรรยาของผู้ตายก็รู้เห็นเป็นใจด้วยถูกจับด้วยนะคะ
มีหมายจับแล้วก็ถูกจับด้วยนะคะสุดท้ายยอมรับสารภาพด้วยว่า
รู้การวางแผนในการก่อเหตุฆ่าสามีตัวเองอะค่ะ

ใช่แล้วลูกชายบอกว่าต้องอยู่กับนายใหญ่
ต้องอยู่กับแม่แล้วแม่บอกว่านายใหญ่เนี่ยเป็นสามีใหม่แม่นะครับ
ต้องอยู่ด้วยกันแบบนี้ค่ะก่อนที่จะรู้ว่าพ่อถูกฆ่า

เรียกได้ว่าอยู่กับคนฆ่าพ่อของตัวเองมานานหลายปี
ถูกต้องสามปีถึงจะจับคนร้ายได้
จับได้ ยี่สิบเก้า สิงหาคม แล้วก็ขยายผลต่อเนื่องนะคะ
นี่เป็นภาพที่ตำรวจกองบังคับการปราบรามสอบสวน
นางสุพัชยาสิริสุขหรือนางเอียดสัจธรรมพิวัฒน์

ภรรยาของนายสุวพงศ์สัจธรรมพิวัฒน
หรือลุงต่องอายุห้าสิบหกปีเพราะว่าตำรวจเขาขยายผล
แล้วก็รู้ว่าภรรยาของผู้ตายเนี่ย
มีส่วนรู้เห็นในการวางแผนฆ่าสามี
นางเอียดภรรยาของผู้ตายถูกตำรวจกองบังคับการปราบราม
ควบคุมตัวสอบสวนเพราะว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็สุดท้ายเธอเองก็ยอมรับสารภาพแล้วค่ะว่า
รู้เห็นจริงร่วมวางแผนจริง
มูลเหตุการฆ่าตำรวจบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องชู้สาว
และเรื่องทรัพย์สินของผู้ตายนะคะ
ในใหญ่หนึ่งในคนก่อเหตุฆ่าเนี่ยเป็นคนสนิทกับผู้ตายด้วยนะ
แล้วก็ไปแอบลักลอบมีความสัมพันธ์กับภรรยาของผู้ตาย
ก็คือนางเอียดนี่แหละค่ะผู้ตายรู้
ก็เลยเป็นเรื่องผิดใจกันกลายเป็นปมในการโกรธแค้นนะคะ
นายใหญ่หวังจะฮุบกิจการด้วย

มูลค่ากว่าสิบล้านบาทนะคะมีทั้งไร่มันสัมปะหลัง
มีทั้งรีสอร์ทที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็หวังว่าจะได้คบกันกับนางเอกอย่างเปิดเผย
ถ้าไม่มีผู้ตายเนี่ยก็เหมือนได้สองเด้งไง
เมียเขามาด้วยได้ทรัพย์สินของเขามาด้วย
ก็เลยวางแผนฆ่าแบบโหดเยี่ยมมากนะคะ
หลังก่อเหตุร่วมกันฆ่าเนี่ยนายใหญ่ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ
ทำตัวเป็นเหมือนเจ้าของไร่แทน
คือทำตัวแบบแทนผู้ตายไปเลยอะเป็นนายแล้วอะ

แล้วอย่างที่บอกความลับไม่มีในโลกนะ
สุดท้ายลูกชายของผู้ตายแอบได้ยิน
นายพิเศษสัจธรรมพิวัฒน์หรืออามอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

อยู่ไม่ไหวอยู่กับนายใหญ่ไม่ไหวไม่มีความสุขเลย
แล้วก็รับไม่ได้ที่แม่ตัวเองไปอยู่กินกับนายใหญ่
ผู้ต้องหาคุยกันเรื่องวางแผนฆ่าพ่อ

บอกญาติที่นครปฐมแจ้งความตำรวจกองปราบปราม
นำมาสู่การคลี่คลายคดีในที่สุดนะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าคดีนี้เนี่ย
ผู้ต้องหาเป็นคนใกล้ชิดกับผู้ตายทั้งนั้นเลยคุณทัศนัย
นายใหญ่เคยบวชเป็นพระที่วัดโพรงมะเดือจังหวัดนครปฐม
แล้วก็เจอกับผู้ตายก็คือลุงต่องเนี่ยนะคะ
แล้วก็เจอกับภรรยาด้วยตอนที่ทั้งคู่เข้าไปทำบุญ
แล้วผู้ตายคือเหมือนกับว่าถวายปัจจัยถวายเงิน
แต่ตอนนั้นที่นายใหญ่บวชเป็นพระไม่รับเงิน
ต่องก็เลยโอ้เป็นพระที่ดีมาก

ใช่หลังจากศึกปุ๊บก็เลยชวนมาทำงานที่ไร่
มาเป็นหัวหน้าคนงานที่ไร่เนี่ยค่ะเนี่ย

ก็เนี่ยมาทำงานในไร่ของผู้ตายเนี่ยค่ะเนี่ย
ดูสิใกล้ชิดขนาดนี้เขาไว้ใจขนาดนี้
ยังมาก่อเหตุวางแผนฆ่าเขาอย่างโหดเยี่ยม
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปคุณผู้ชม
เดินทางไปที่สำนักส่งแห่งนี้แหละนะฮะ
ไปพบพระนรงเดชยะโสธโรเจ้าสำนักสงฆ์
ก็จำพรรษาที่นี่มานานกว่าสิบปีแล้วล่ะนะฮะ
เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังแบบนี้

แต่ว่านายใหญ่เขามีอีกชื่อหนึ่งนะชื่อว่าในหลัง
ทราบแต่เพียงว่าในหลังมาจากจังหวัดนครปฐม
ตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่ก็มักจะไม่ค่อยสูงสิงกับใครเท่าไหร่
โดยเฉพาะช่วงหลังเองไม่บินทบาทด้วย
ไม่ปฏิบัติธรรมไม่ทำอะไรเลย
จะเก็บตัวเงียบในกุฏิแล้วก็จะมีโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องนี่แหละนะฮะ
คอยเล่นคอยแชทอะไรต่างนานา
ตักเตือนแล้วจนทำให้นายใหญ่ขณะที่บวชเป็นพระนะครับไม่พอใจ
แล้วก็ศึกออกไปทำงานกับลุงต่องตามที่ได้บอกคุณผู้ชมไปนี่แหละ
ส่วนลุงต่องเนี่ยก็คือผู้ตายกับภรรยา
หลังทราบว่านายใหญ่มาเป็นพระอยู่ที่นี่
ก็ตามมาทำบุญแหละครับด้วยความเลื่อมสายศรัทธา
นำอาหารนำสิ่งของมาฝากให้กับนายใหญ่อยู่เสมอ
เมื่อมาถึงที่วัดก็จะตรงไปหานายใหญ่เลย

ส่วนนิสัยของนายใหญ่หรือว่าในหลังเท่าที่รู้จักตอนที่มาบวชเป็นพระ
ก็เป็นคนใจร้อนอารมณ์ค่อนข้างจะแรง

ตีทั้งหมาตีทั้งแมวจนมันตายหมดเลยครับ
ขณะที่ลุงต่องเองก็เป็นคนดี
ด้วยความที่เป็นคนดีนะชอบปฏิบัติธรรม
คนง่ายไปหน่อยไว้ใจคนง่ายไปหน่อย
นะครับ พระนรงเดชยังบอกด้วยว่า
ไม่ว่านายใหญ่จะพูดอะไรเนี่ยลุงต่องเชื่อหมดเลยครับนะไม่เคยเขาบอก
คือนายใหญ่บอกอะไรก็ก็เชื่อไปหมดต่อมาก็ทราบว่าลุงต่องเนี่ย
นำเงินไปลงทุนทำไร่มันสัมปะหลังที่อำเภอไซโยก
แล้วก็สร้างรีสอร์ทที่อำเภอทองผาภูมิด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะพระนรงเดชท่านก็บอกว่า

อย่าไปไว้ใจอย่าไปเชื่อใจในใย
เดี๋ยวจะโดนหลอกเพราะสงสารว่าลุงต่องคือซื่อมาก
ครับ แต่ก็เนี่ยค่ะสุดท้ายมาเกิดเหตุขึ้นก่อนนะคะ
แล้วนายใหญ่ก็อ้างว่าตัวเองมีคาถาวิชาอาคมแก้คุณสัยนะ
ก็เลยนักข่าวของเราก็ถามพระนรงเดชท่านก็บอกว่าโอ๊ยไม่จริง

ใหญ่ก็ไม่ได้มีคาถาอาคมอะไร
ก็แค่เป็นคนที่มีปากเป็นอาวุธคือพูดเก่งไง
พูดจาหวานล้อมเก่งคนก็หลงเชื่อง่ายอะค่ะ
มีปากเป็นเอกการพูดของเขาเนี่ย อาตมาเชื่อว่าเขาพูดได้ ในการพูดเขาเนี่ยเขาพูดโดยที่โยมไม่ต้องลุกเลยชั่วโมงนึงเนี่ย ให้โยมนั่งถือปากกาอยู่อย่างเงี้ยแล้วไม่ต้องลุกเขาพูดได้ เอาพูดแบบไม่หยุดคือ แม่น้ำทั้งเจ็ดทั้งแปดอะไรแกก็เอามารวมกันถ้าคนฟังแล้วฟังไม่พิจารณาให้ดี ต้องเชื่อ มีมีโยมเพื่อนๆกันสมัยที่ยังไม่ได้บวชนะ
ก็ขึ้นมาหาอัตมาบ่อยก็คุยกัน
เราก็เคยบอกกับโยมคนนี้ว่า เออ ช่วยเตือนสองคนนั้นด้วยนะ

คือเรานะไปเตือนไม่ได้มันจะมันจะเป็นการไปก้าวก่าย
ก็บอกให้เตือนเขาในเรื่องที่ว่า จะเชื่ออะไรก็ควรจะดูนะ
เชื่อในสิ่งที่ควรจะเชื่อพอสมควร

เขาก็ว่างั้นเคยเคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง
เราก็เขาตีหมาก็ตีหมาที่วัด
แล้วก็ลงไปข้างล่างอัตมาไม่รู้หรอกลงไป
กลับมาดีมาจะมาเลี้ยงไว้ตัวยังน้อย
มันตีขานี้แตกบานเลยนะ
ขาหน้าเนี่ยบานเลยเรามาเห็นเขาโอ้โห
แล้วแมวอีกเฮ้ยทำไมมันมันนี่
เฮ้ยมึงเป็นพระทำไมมึงใจร้ายโหดขนาดนี้วะเนี่ย
มึงตีหมาขาแตกตีแมว

เดินเอวคดเอวงอไปเลยโอ้โห มาโมโหอะไรเอ็ดไปก็เราเห็นอารมณ์ของเขา อารมณ์ของคน ของคนที่มักโกรธเนี่ย
มักโกรธเนี่ยคือถ้าไม่พอใจอะไรก็จะจะทำตรงนั้นแล้วก็จะเก็บไว้เก็บไว้

ถ้ามีโอกาสอะไรก็จะทำตรงนั้น
เขาเขาจะเป็นคนเก็บกฎอยู่อย่างนั้น
แกเป็นคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจคนง่าย
แล้วแกถ้าแกเนี่ยแกคือพูดง่ายแกศรัทธาอะไรแล้วแกโล่ง
แกไม่ได้ศรัทธาโดยที่ว่ารู้จักธรรมจริงๆแต่แกหลง
คืนนี้ก็อย่างที่บอกลงคำพูดนะ
ลงคำพูดแล้วก็เชื่อใจมากเกินไป
เชื่อใจกันบางทีจน เราก็บอก เออถ้าเป็นอย่างนี้
เคยคิดอยู่นะถ้าเป็นอย่างนี้นะคิด
แต่ไม่เคยคิดว่าไอ้รังมันจะทำถึงขนาดนี้
เคยคิดเพียงแต่ว่าสองคนผัวเมียเนี่ย
อีกไม่นานหมดตัว คิดแค่นี้นะ
เพราะว่ารักษณะมันจะเข้าข่ายหลอกลวง
ทีนี้ว่าไอ้การศึกไปเนี่ยคือการเป็นพระเนี่ยมันหลอกลวงยาก
เพราะถ้าเราดูแลจริงเนี่ย บุคคลเหล่านี้จะทำไม่ได้
พอเห็นท่าไม่ดีเราเตือนคนพระของเรา
ถ้ามีพฤติกรรมอย่างนี้ท่านก็อยู่กับผมไม่ได้
เพราะผมมีกฎของผมอย่างนี้ใช่ไหม
ทีนี้ก็เราจะคิดพอทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องมีการเรียกว่า
ศึกษาลาเพศกันไปถึงจะถนัดแบบนี้
คือดูทรงแล้วเหมือนหลังเนี่ยตั้งใจที่จะหลอกสองผัวเมียนี้ตั้งแต่แรก
ก็คิดอยู่นะมองเห็นอยู่ว่าจะเป็นแบบนั้น
โอ้โหดูดิดูพระท่านพูดสิ
พฤติกรรมของนายใหญ่ขนาดตอนบวชอยู่นะ

ตีหมาตีแมวแล้วพอศึกออกมาก็เนี่ยมาตีคนมาฆ่าคนเนี่ยค่ะ
คือผ้าเหลืองไม่ได้ช่วยให้นายใหญ่จิตใจดีขึ้นเลยนะ
คุณผู้ชมจากการลงพื้นที่ของทีมข่าวของเราเนี่ย
ได้ข้อมูลมาหนึ่งเรื่องคุณผู้ชม
ไม่รู้เป็นเรื่องบังเอิญหรือเป็นอาถรรพ์
คือบ้านที่เกิดเหตุคดีนี้เนี่ยเมื่อย้อนกลับไปสักยี่สิบปีก่อน

แล้วเป็นเรื่องของปมชู้สาวเหมือนกันด้วย

ผู้สื่อข่าวของเราได้ข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่คุณผู้ชม
คือนางนัทพรดอนคำจ้องนะฮะซึ่ง

ตำบลวังกระแจอำเภอไซโยกนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
แล้วก็ทางด้านของนางพักขลันบุญถนอมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็นั่งเล่าประวัติบ้านหลังนี้ให้ฟังที่เกิดเหตุฆาตกรรมลุงต่อง
บอกว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนบ้านหลังนี้
ที่ลุงต่องจะมาซื้อที่ดินแล้วก็สร้างบ้านพักขึ้นมาเนี่ย
เคยมีการฆ่ากันตายเกิดขึ้นเมื่อสักประมาณปี๒๕๕๙
มูลเหตุมันคล้ายกันคุณผู้ชมคือปมเรื่องของชู้สาว
โดยผู้ใหญ่บ้านคนเก่าซึ่งมีภรรยาสามคนนะครับ
มีอยู่สามคนแล้วแต่ต่อมาเนี่ยผู้ใหญ่บ้านท่านนี้แหละ
ไปมีภรรยาเพิ่มเติมอีกแล้วก็พาภรรยาคนใหม่
คนที่สี่มาพักอาศัยอยู่ที่บ้านแห่งนี้
เมื่อหนึ่งในสามของภรรยาเดิมรู้เรื่องเนี่ยก็หึงห่วงขึ้นมา

ก็เลยจ้างมือปืนไปยิงสาวคนใหม่ของผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตคาที่เลย
หลังจากนั้นทิ้งช่วงไปหลายปีเหมือนกันจนมีลุงต่องนี่แหละไปซื้อที่

ลุงต่องเองก็รู้ประวัติมาก่อนนะรู้แล้วมีคนเล่าให้ฟัง
แต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าถือว่าเป็นบ้านเก่าไปแล้ว
เขาบอกว่าเป็นคนไม่กลัวผีอีกทั้งก็เป็นคนนอกพื้นที่

เพราะบางคนถ้ารู้ว่าโอ้โหบ้านเคยมีเหตุการณ์ฆ่ากันตายอะไรแบบนี้
เขาก็จะไม่กล้าไม่กล้าซื้อไม่กล้าอยู่เนอ
ถูกต้องอันนี้คือไปซื้อที่นะแล้วก็เอาลื้อบ้านเก่าทิ้ง
แล้วก็สร้างบ้านใหม่ทับลงไปนะครับ
นัทพรยังบอกด้วยว่าตอนลุงต่องมาอยู่ใหม่ก็เคยเล่าให้ฟัง
แต่ว่าเป็นการเล่าแบบติดตลกนะว่าเออนอนไม่หลับเลยได้ยินเหมือนมีคนเดินทั้งคืนเลย

อีกทั้งพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็เป็นกึ่งกลางระหว่างที่ดินของชาวบ้านที่
ญาติพี่น้องกันเนี่ยแล้วก็ซื้อเอาไว้ใกล้กัน
โดยเว้นพื้นที่ตรงกลางเอาไว้ตามความเชื่อของชาวบ้านคือ
เขาบอกว่าไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกันนะฮะจะไม่ไปซื้อที่ว่างตรงกลางสร้างบ้านอยู่
เพราะว่าเชื่อว่ามันไม่มงคลมันจะอยู่ไม่ได้มันเป็นแบบความเชื่อของชาวบ้านนะฮะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นก็เลยย้อนนึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้แล้วเชื่อว่า
มันน่าจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าทำให้บ้านเนี่ยพอลุงต่องไปอยู่
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมลักษณะเดียวกันแบบนี้เกิดขึ้น
ไปฟังเสียงของชาวบ้านที่เล่าให้ฟังกันหน่อยครับ

ทีแรกเนี่ยยายใหม่นะบ้านแตกสลายขาดหมดเลยนะ ไอ้อ้อยมีผัวใหม่ ยายมุ้ยอ ยู่ไม่ได้อะ อืม อยู่ไม่ ได้อะ แต่อาจจะเป็นเพราะดวงเขาแข็งก็ได้เขาก็เลยไม่เป็นอะไร แต่ก็ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับคนอีกแหละบางคนเขาก็เชื่อบางคนเขาก็ไม่เชื่อนะ อืม อ่า เพราะตรงนั้นไม่มี ใครอยู่เย็นเป็นสุขเลยอะ
อืมก็ชาวบ้านเขาก็เชื่อเรื่องอาถรรพ์น่ะเนาะ ใช่ครับ
นี่เป็นเรื่องของตัวบ้านนะคะ

ชาวบ้านบอกว่าจุดที่คนร้ายเอาร่างลุงต่องไปฝังเนี่ย

เนี่ยบริเวณทางเข้าพื้นที่ไร่มันนะคะ
ที่คนร้ายเอาร่างลุงต่องไปฝัง

เคยมีครอบครัวชาวมอนถูกฆ่าตายสามศพ

ถูกหลอกไปยิงตายเรียงกันตรงนั้นนะคะ

เป็นสารพระภูมิเจ้าที่ลดความเฮียนของดวงวิญญาณ
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าเจอสิ่งแปลกเยอะ
เช่นรู้สึกว่ามีคนเดินตาม
รู้สึกว่าเอ๊ะอยู่คนเดียวแต่เหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ

ตั้งใจเอาศพลุงต่องไปทิ้งที่นี่นะ
เพราะคิดว่าชาวบ้านไม่กล้าไปตรงนั้น
คือกลัวมีอาถรรพ์กลัวความเฮียนอะไรแบบนี้

เพราะชาวบ้านก็เอาพวงมาลัยเอาน้ำหวาน
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้ดวงวิญญาณที่เสียชีวิตตรงนั้น

เอาศพลุงตองไปฝังตรงนั้นด้วย

ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวของความอาถรรพ์

ที่บ้านหลังนี้มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น

แต่สุดท้ายคดีนี้ก็ถูกเปิดเผยออกมา